ตอนนี้มีข่าวหนึ่งในโลกโซเชียลนะคะ
ซึ่งจริงก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวมาเรื่อยอยู่แล้ว
เรื่องของเขาดิน หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะมันจะต้องมีการปิดตัวหรือไม่นะคะใช่
แล้วก็ล่าสุดก็อาจจะต้องมีการย้ายที่ใช่ไหมไปธัญบุรีเนี่ยนะคะ
ก็เลยมีการพูดถึงเรื่องนี้กันมากในโลกโซเชียล
เพราะว่าเขาดินแห่งนี้เนี่ยต้อนรับนักท่องเที่ยวปีนึงแล้วเนี่ยหลายล้านคนนะคะ
ตอนนี้เปิดมา เจ็ดสิบเก้า ปีแล้วก็เชื่อว่าทั้งสองท่าน
รวมทั้งคุณผู้ชมด้วยน่าจะเคยมีประสบการณ์ดีๆ
หรือว่าความประทับใจที่เกิดขึ้นกับเขาดินแห่งนี้นะคะ
เราได้รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมไปติดตามกันเลยค่ะ

วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาย้อนดูความทรงจำดี
ที่ใครหลายคนนะคะมีขึ้นที่สวนสัตว์ดุสิตแห่งนี้
เดี๋ยวเราจะพาไปดูความทรงจำเหล่านี้ในสวนสัตว์ดุสิตกันค่ะ
ปีที่สวนสัตว์ดุสิตหรือเขาดินวนา
เปิดประตูต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งรุ่นจิ๋วรุ่นใหญ่
จนถึงวัยชราให้ได้เข้ามาเยี่ยมชมสัตว์ป่านานาชนิด
และด้วยบรรยากาศที่ร่มรื่นเหมาะแก่การพักผ่อนของแต่ละครอบครัว
จึงทำให้บรรยากาศในเขาดินแต่ละวันไม่เคยที่จะเงียบเหงา
โดยเฉพาะในวันหยุดสุดสัปดาห์บรรยากาศก็จะคึกคักเป็นพิเศษ
เพราะแต่ละครอบครัวก็จะหอบฮิ้วจูงมือลูกหลานมาเที่ยว
เก็บความทรงจำดีๆไว้ก่อนที่สวนสัตว์ดุสิตจะย้ายในอีกสองปีข้างหน้า
ตั้งแต่โตมาพอเราจะพูดว่าเราได้มาเที่ยวสวนสัตว์ใช่ไหมคะ
เราก็จะนึกถึงเขาดินเพราะว่าเรารู้ว่าที่กรุงเทพมันจะมีเขาดิน
ก็อยากจะมาเห็นช้างอยากจะมาเห็นยีลาฟก็มีความรู้สึกสวนสัตว์ที่นี่ร่มลื่น
มีความบันเทิงมีความสนุกให้กับเราแต่พอได้ข่าวมาว่าตรงนี้จะต้องย้าย
ก็มีความรู้สึกน้องที่อยู่ในกรุงเทพคงไม่มีโอกาสเหมือนเราเมื่อตอนเด็กแล้วนะ
ก็มีความทรงจำว่าสวนสัตว์คือเขาดินเนาะมันเป็นมันเป็นอะไรที่เรารู้ว่าสวนสัตว์คือเขาดิน
แล้วก็อยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าพระราชวังที่เราจะจำกันได้
วันนี้ก็เลยพาหลานหลานมาค่ะก็อยากให้เขาได้มาเห็นบรรยากาศที่เราเคยเห็นเดี๋ยวอีกหน่อย
เขาจะไม่มีโอกาสได้เห็นบรรยากาศนี้ก็เลยตอนนี้ถ่ายรูปไปเยอะเลยเหมือนกัน คือมา
ทุกครั้งก็ชอบไปไหนนะลูกแมวน้ำป่ะไปดูโชว์แมวน้ำอะค่ะ
เสียดายค่ะเพราะว่าคิดว่าตรงนู้นมันไกล ไกลแบบว่าเนาะ คือกรุงเทพก็ตรงนี้ก็เป็นศูนย์กลางเหมือนกันเนาะค่ะ
เพราะว่าลูกก็บอกแม่รีบไปนะเดี๋ยวเขาจะย้ายไปอยู่คลองหกแล้ว
รู้รู้คุณครูน่าจะบอกหรือว่าเพื่อนคุยกัน
บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ไร่สวนสัตว์ดุสิต
จัดโซนการแสดงของสัตว์ต่างๆไว้ สิบสอง จุด
อาทิเกาะนกการแสดงสัตว์
อาคารสัตว์เลื้อยคลาน การแสดงแมวน้ำ
รวมถึงการแสดงของชาวป่าเคนย่า
อีกหนึ่งโซนที่ใครหลายคนมาเที่ยวสวนสัตว์ดุสิตแห่งนี้

นั่นคือจุดการแสดงกายกรรมจากประเทศแคนย่าค่ะ

ว่าเขามีการแสดงอะไรกันบ้างค่ะ
การแสดงกายกรรมจากประเทศเคนย่าเป็นอีกหนึ่งจุด
ที่เรียกความดึงดูดจากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชม
ทั้งเสียงปรบมือและรอยยิ้มจากผู้ชมที่นั่งบนอัธจันทร์
ไม่แตกต่างจากจุดแสดงอื่นในสวนสัตว์เลยก็ว่าได้
สวนสัตว์ดุสิตหรือเขาดินวนาเป็นสวนสัตว์แห่งแรกของประเทศไทยที่เปิดมานาน
หากเปรียบกับช่วงอายุคนถือว่าย่างเข้าสู่วัยชรา
แต่สถานที่แห่งนี้ยังสร้างทั้งความสุขและรอยยิ้ม
รวมถึงความทรงจำดีที่เกิดขึ้นตลอด เจ็ดสิบเก้า ปี
และแม้ในอนาคตอีกสองปีข้างหน้า
องค์การสวนสัตว์มีแผนจะย้ายไปในพื้นที่ใหม่ย่านคลองหก
แต่สวนสัตว์ดุสิตก็ยังเปิดให้ประชาชนได้เข้ามาท่องเที่ยวได้ตามปกติ
รวมถึงบรรดาสัตว์ป่านานาชนิดทั้งในและต่างประเทศกว่า หนึ่งพันหกร้อย ตัว
ก็ยังอยู่ให้ได้ชมได้เก็บความทรงจำและความประทับใจ

สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน

คือดิฉันไปทั้งตั้งแต่ตอนที่เป็นเด็กแล้วก็โตแล้วก็ยังไปอยู่
ก็ที่ฉันไปตั้งแต่เป็นเด็กจนมีลูกก็พาลูกพาเด็กไปอีกอะ
มันใกล้มาอยู่ในกรุงเทพไปสะดวกด้วยนะ